ห้างสรรพสินค้ามาบุญครองค่ะ

ติดตามบรรยากาศพร้อมกันได้เลยเชิญคุณคารินค่ะ
คุณผู้ชมครับอีกไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับ
ห้างสรรพสินค้ามาบุญครองนะครับ
จะมีกิจกรรมรัดร้าวเราไม่ลืมเกิดขึ้นนะครับ
ซึ่งจนถึงตอนนี้นะครับก็เริ่มมีประชาชนนะครับ
แต่ก็ยังไม่ค่อยหนาตาเท่าไหร่นะฮะ
แต่ที่จะเห็นได้เยอะที่สุดนะครับ
ก็จะเป็นกลุ่มนิสิตนักศึกษาครับ
และก็นักเรียนมัธยมครับที่จะเริ่มทยอยเดินทางมา
แล้วก็จะมีสื่อมวลชนนะครับบางส่วนครับ
ขณะที่การรักษาความปลอดภัยนะครับ
สถานีตำรวจนครบาลปฐุมวันนะครับ
ได้มาดูแลรักษาความปลอดภัย
รวมถึงมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบนะครับมาดูแลความเรียบร้อย
ร่วมกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของห้างสรรพสินค้ามาบุญครองนะครับ

ทั้งนี้ครับไม่มีตำรวจควบคุมฝูงชนนะครับมาดูแลความปลอดภัยในวันนี้แต่อย่างใดนะครับ
โดยสำหรับการจัดกิจกรรมรัฐร้าวเราไม่ลืมนะครับ รัฐและความรุนแรง ความทรงจำที่ยากจะลืมเลือนเป็นการร่วมฟังประสบการณ์การใช้ความรุนแรงของรัฐบาลในเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาครับ
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
สำหรับ กิจกรรมแรกนะครับจะเป็นกิจกรรมที่ถูกถ่ายทอดผ่านทางนายชัยอมรแก้ววิบูลย์พันธ์นะครับหรือแอมมี่บอททอมบูนะครับในเหตุการณ์ครั้งล่าสุดวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมาที่ตัวเองถูกจับกุมตัวนะครับและเหตุการณ์ความรุนแรงในอำเภอตากใบโดยมีตัวแทนจากสมาพันธ์นิสิตนักศึกษามุสลิมแห่งประเทศไทยมาร่วมถ่ายทอดเรื่องราวครับและกิจกรรมไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างบริเวณสกายวอล์กที่จะเกิดขึ้นนะครับคือการร่วมกัน
แสงดาวแห่งศรัทธาเพื่อเป็นการส่งกำลังใจไปถึงแกนนำที่ยังถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำครับ สำหรับกิจกรรมที่จะจัดขึ้นบนสกายวอล์กแห่งนี้นะครับถูกแจ้งผ่านเพจคณะจุฬาครับซึ่งเป็นกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าคณะจุฬาครับและยังมีการแจ้งผ่านทางกลุ่มนี้นะครับว่าได้มีการขออนุญาตจัดกิจกรรมการชุมนุม
ถูกต้องตามกฎหมายแล้ว และก็ได้รับการยืนยันว่าบนสกายวอล์กแห่งนี้มีความปลอดภัยสามารถรับน้ำหนักได้ครับ นี่เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับครินทร์ กมุจโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากสกายวอล์กครับ
ขอบคุณคุณคารินนะคะ ก็เหลือเวลาอีกประมาณสัก ยี่สิบ กว่านาทีนะคะ ที่เขาจะนัดหมายกันเบื้องต้นนะตอนนี้ก็ยังดูสงบเรียบร้อยดีอยู่ ค่ะ